ดูรอยยิ้มเขาสิตื่นเช้ามาดิฉันนั่งสไลด์ไอจีเขาเลยล่ะค่ะ
ไม่ว่าจะยามเช้ายามสายยามบ่ายดูดน้ำมะพร้าวดูดนมดูดโอ้ทุกอย่างเลย
ใช่ด้วยความแบบว่าอุ๊ยบ้า ส่งไปหาเขาก่อน

หลังจากที่พี่แจ๊คส่งไปหาว่าคิดถึงเขาหลังจากนั้นเขาลงรูปคู่คิมเบอร์รี่เลย
เมาส์ไปนะคะ แต่เอาเป็น ว่า อย่างไรก็ตามแต่นะคะหมากปริญของดิฉันนะคะบอกว่ารักคิมเบอร์ รี่เลย
ก็โปรยรอยยิ้มหวานเนี่ยค่ะแบบมีเสน่ห์มากมายดิฉันยกให้ หนึ่งพัน ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ขอส่งเจมส์จีรายุมาเลยคนนี้ก็มีรอยยิ้มหวานบาดใจไม่แพ้กันเลยนะคะ
เวลาน้องเจมส์ยิ้มเนี่ยได้ฟิลแบบเฮ้ยโลกสดใสฟิลกู๊ด

ให้เจมส์จิรายุเนี่ยแจ้งเกิดในวงการบันเทิง
นี่แจ้งเกิดมาแปดปีแล้วนะจ๊ะ
คือตอนนั้นเนี่ยเจมส์เป็นซุปตาหน้าใหม่
ดังเป็นพลุแตกแล้วก็แฟนคลับตามไปทุกที่ค่ะ
แถมยังกวาดพรีเซนเตอร์แซงหน้าพระเอกรุ่นพี่ในยุคนั้น
จนหลายคนเนี่ยร้องว่าว้าว

ต่อดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณ

ยิ้มทีแล้วแบบโลกมันละมุนไปหมด

รู้จักเขาเนี่ยตั้งแต่เขาอายุสิบห้าปี
เป้าเข้ามาเต้นเล่น ก๊อปไม้ก๊อปไม้
เข้ามาแชทกันหน่อยเอาไหม

ล่าสุดไม่ได้รอยยิ้มแค่ทรมานใจสาวไทยนะจ๊ะ

โอ้โหกรี๊ดกันถล่มทลาย
ไมค์พิรัตอย่างนั้นไมค์พิรัตอย่างนี้

รับรองนะไปโกยเงินกลับมาประเทศอย่างแน่นอน
ช่วงวันเกิดไม้ที่ผ่านมาแม่จีนเขาก็จัดเซอร์ไพรส์อวยพรวันเกิด
บนตึกยักษ์กลางเมืองแบบจุกกันไปด้วย

ปิดท้ายกันที่หนุ่มหล่อสายวายคนนี้เลยดีกว่า
ฮอตจริงค่ะน้องกรัฟคุณาวุฒินั่นเอง
ล่าสุดเนี่ยได้คว้าตำแหน่งหนุ่มหน้าหวานอันดับสองจากผลโหวต

ตีคู่มากับอีกสองหนุ่มหน้าสวยนะ
หว่างอี้ป๋อค่ะแล้วก็เสี่ยวจ้านนั่นเองนะคะ
คือหน้าสวยยิ้มหวานขนาดนี้คุณผู้ชมดูรอยยิ้มสิคะ

แฟนคลับก็เทใจให้เลยทั้งเอเชียนะ
ทำอะไรขยับไปไหนก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ตลอดนะคะ
แล้วกระซิบนิดนึงค่าตัวน้องตอนนี้โอ้โห
พุ่งพลวดมากมากเลยนะ
นี่เป็นหน้าใหม่ในวงการได้แค่๑ปีเท่านั้น
แล้วก็แววมาว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ
กรัฟเขาเตรียมจะเข้าสังกัดช่องใหญ่ค่ะ
รับละครรีเมคสุดฮิตด้วยนะคะ
ต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นไปตามข่าวลือหรือเปล่า
รอยยิ้มทำให้มีเสน่ห์ใช่ไหม